อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปากซอยรามคำแหงห้าสิบเอ็ดทับสองนะ
ถนนรำกำแหงขาออกนะครับอยู่ดีดีครับ
วันนี้มีอาคารตึกร้างที่ปากซอยเนี่ยก็พังถล่มลงมา
แล้วมีคนที่เขาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้นะฮะ
เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ไฟระเบิดด้วย เนี่ยสายไฟมัน พี่นั่งก่อนครับพี่พี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อนครับพี่นั่งก่อนครับ ป้าไปนั่งก่อนก็ได้ค่ะ อย่าขยับนะคะนอนรับ เอาถุงมือมาให้หมดด้วย น่าตกใจเนอะบางคนก็ ใช่
เสียงระเบิดหม้อแปลงระเบิดไฟระเบิดหรือเปล่า
ทีแรกก็ไม่รู้กันว่ามันเกิดอะไรรถชนหรือเปล่า
หม้อแปลงเสาไฟฟ้าตกลงตึกถล่มฮะ

เป็นช่วงบ่ายวันนี้นะครับเป็นคลิปสุดระทึกเลยครับ
ตึกร้างสูงสี่ชั้นเนี่ยพังถล่มลงมานะฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาก็ถ่ายคลิปแล้วก็ลงเอาไว้ในคลิปจะเห็นหลังตึกร้างถล่มเนี่ย
คนที่เดินอยู่บนทางเท้าก็วิ่งหนีตายกันโอละหมานแล้วก็มีคนที่บาดเจ็บด้วยนะฮะ
เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูที่ใช้มือกลุ่มศีรษะมีเลือดออกมานะ
แล้วก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดออกมาคาดว่าคงมาจากสายไฟที่มันช็อตอะนะ
แล้วก็มีการเสียงระเบิดเกิดขึ้น คนที่เดินผ่านไปมาก็วิ่งหนีกันจ้าละวันเลย
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ครับนอนราบอยู่กับพื้นถนนเลือดอาบศีรษะเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องมาประถมพยาบาลกันอย่างชุลมุน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปากซอยรามคำแหงห้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง ถึงห้าสิบเอ็ดทับสองถนนรามคำแหงขาออก
แขวงหัวหมากเขตบางกะปิช่วงบ่ายที่ผ่านมา
คนที่โพสต์ข้อความบอกว่าน่าสงสารมากครับผมรอดหวุดหวิด
เราก็เลยถามเขาว่าเออตกลงเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง
เจ้าของคลิปบอกว่าตอนนั้นเขาเดินมาซื้อเดินทางมาซื้อหนังสือเรียนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงมากับแฟน
หลังจากเดินผ่านจุดนี้ก็ไม่ได้ไกล มากนักพอเดินผ่านไป
ก็เกิดเหตุระเบิดแล้วก็ตึกพังแบบนี้เกิดขึ้น
โดยไม่มีสัญญาณอะไรบอกก่อนเลยอยู่ดีอาคารก็ซุดตัวลงมา
ทีแรกเขายังคิดว่าเป็นรถใหญ่ชนกันเพราะเสียงมันดังมาก
แต่ว่ามันตามมาด้วยเสียงระเบิดของสายไฟ
โพสต์คลิปกับเรื่องราวเหตุการณ์นี้ไว้เหมือนกัน
แล้วก็ระบุขอชื่นชมนายแพทย์มนัสพงศ์จิรพัฒนางกูล
เป็นแพทย์ประจำคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งของสาขารามคำแหง
กับพนักงานในคลินิกเขาอยู่แถวนั้น
พอเขาเห็นคนเจ็บเขารีบมาช่วยกันเลยนะครับ
ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคลิปที่ถูกถ่ายเผยแพร่ไป

ชาวเน็ตนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณถึงน้ำใจที่คนไทยมีให้กัน
พอหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะก็ต้องไปตรวจสอบนะ
ตำรวจสนหัวหมากก็ลงพื้นที่ไป
ตรงนี้เป็นอาคารไม่มีเลขที่สูงสี่ชั้นสี่คูหา
เป็นตึกร้างค่ะคุณผู้ชมแล้วถล่มลงมาเนี่ย
คือกันศาสตร์เนี่ยมันล้ำมาในทางเท้าแล้วมันก็ถล่มลงมา
ผู้บาดเจ็บสองคนชื่อว่านางสาวโสพิตาทองเกิดอายุยี่สิบสามปี
และนางสาวนภาพรศรีบุญเรืองอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วคนที่เดินอยู่ริมถนนก็โดนเศษอิดเศษปูนลนใส่
ต้องไปโรงพยาบาลกันนะคะแต่ว่าเบื้องต้นอาการปลอดภัยนะคะ
พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าจุดตรงนี้เจ้าหน้าที่ได้ปิดล้อมเอาไว้
เพื่อที่จะลื้อถอนก่อสร้างเป็นปล่องรถไฟฟ้าใต้ดิน
สถานีมหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่ว่าตรงนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ก่อนหน้านี้ได้มีการเวรคืนตึกตรงนี้ค่ะ
แต่พอเวรคืนไปแล้วปล่อยทิ้งไว้ไงปล่อยทิ้งไว้สักพัก
เริ่มดำเนินการเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
ก็มีการส่งรถแบ็คโฮลขนาดเล็กไปรื้อถอนผนังอาคารด้านหลัง
เจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮลขนาดใหญ่มาลื้อถอนส่วนที่เหลือ
เริ่มดำเนินการเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะ ครับ
เมื่อวานนี้รื้อวันแรกแล้ววันนี้ถล่มเลยอะ
ก่อนเกิดเหตุอยู่ระหว่างการลื้อถอนจากด้านใน
ตัวระเบียงแผ่นปูนของชั้นสองเหมือนกับรับแรงกระแทกไม่ไหวอะค่ะ
หลุดออกมากระแทกกันศาสตร์แล้วก็ถล่ม
ระหว่างลื้อถอนทางเท้าหน้าอาคารจริงแล้วเขาไม่อนุญาตให้คนเดินผ่าน
ต้องไปเดินตรงถนนนะคะ

กลัวรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอะไรแบบนี้

ก็เลยถูกเศษซากปูนกระเด็นตกใส่
บึ้มบึ้มบึ้มแล้วทีนี้มันก็ไปข้างหน้าไปข้างหน้าแล้วสายไฟมันลงพอสายไฟมัน

ไปเขาไม่เชื่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกั้นเห็นไหมกั้นขาวแดง อ๋อเขาไม่เชื่อ แล้ว

ตำรวจบอกว่าการลื้อถอนอาคารแห่งนี้เนี่ยนะ

แต่กระบวนการลื้อถอนเนี่ย
ถูกต้องหรือไม่มันผิดพลาดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลต่อ
แต่คนเจ็บนะครับสามารถเรียกร้องสิทธิ์ได้ทั้งทางอาญาและทางแพ่ง
เจ้าหน้าที่ก็จะสอบปากคำสอบถามผู้เกี่ยวข้องโดยตรง
ตอนนี้รู้รายละเอียดหมดแล้วตำรวจเขารู้หมดแล้วนะครับ
ว่าใครเป็นนายจ้างเป็นผู้รับเหมาเป็นคนงานก่อสร้างที่ทำงานเนี่ย
รู้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรียกร้องสิทธิ์ได้แน่นอน
อันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ก็ได้กั้นเขตเอาไว้ก่อนนะ
เพื่อรอความชัดเจนว่าทางเขตเขาจะตรวจสอบยังไง
แล้วก็จะมาให้ลื้อถอนต่อเมื่อไหร่อะไรยังไงพวกนี้
ต้องเอาให้ชัดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพังถล่มลงมาอีก